พูดถึงฟ้าก็เมื่อวานพอดีพอดีค่ะ
คุณชมพู่อารยาเจ้าของบทบาทฟ้าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ออกงานอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งกับสามีของเขา

ก็คือคู่กันในรอบแบบว่าหลายปีมาก
ที่สำคัญคุณชมพู่พักหลังไม่ได้ออกงานเลยนะคะ
ก็ไปเจอเจอกันเมาส์มอยกันค่ะ
ค่าตัวทั้งหมดคุณสามียกยอดเข้าบัญชีภรรยาค่ะ
ทำเอาคุณชมพู่แบบแฮปปี้ดาวเปล่งปลั่งมากเลยนะคะ
ส่วนเรื่องข่าวคราวค่ะที่บอกว่าจะย้ายคงย้ายค่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เจ้าตัวบอกว่านะคะก็คือต่อบทจากนี้คงจะไม่เป็นเด็กในสังกัดใครละ

รวมไปถึงนะคะคุณสามีบอกย้ำนะคะว่า
ชมพู่เธอต้องมีลูกสาวให้ฉัน คุณแม่ ใช่ จะเอา อีกเหรอ เออ
คุณแม่ชมหวานจริงนะคะ

ก็มาแพ็คคู่แต่ว่าจ่ายเข้าบริษัทชม
ก็ไม่ไม่รับรู้อะไรเลยครับผม

คือตั้งใจว่าอยากให้สองหนุ่มเริ่มไปโรงเรียนก่อน

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ลูกสาวอีกสักคนหนึ่ง
ถ้าณเวลานี้คือชมไม่พร้อมที่จะเป็น ชะนี

คือตอนนี้ไม่พร้อมจริงเพราะว่ามันสองคนอะ
แล้วก็คืออยากให้เขาแบบฟังภาษาเรารู้เรื่องกว่านี้
ตัวชมชมไม่มีอะไรนะคะ
แล้วก็หวานก็ไม่ได้แบบว่าเล่าอะไรให้ชมฟังมากมาย
แล้วก็คือด้วยอายุอนามอะไรอย่างนี้
คงคิดว่าคงไม่ไปเป็นเด็กในสังกัดใครแล้วอะไรอย่างนี้

อันนี้คือยังเซ็นสัญญาอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังอยู่ในสัญญายังอยู่ในสัญญาค่ะ
ถ้าจะบอกว่าคนนู้นคนนี้แบบทาบทามชมไปอยู่ในค่ายแบบอะไรอย่างนี้คงไม่

ต้องรอกันดูต่อไปนะคะว่าคุณชมเนี่ยจะใจอ่อนนะคะไปเล่นละครที่ไหนนะคะ

ส่วนเรื่องปั๊มลูกก็ว่ากันไปนะคะ
สู้ต่อไปค่ะชะนีมีคันส่วนพี่แจ๊กกะรีนยังไม่มีสักคันเลยค่ะ
มีคันส่วนพี่แจ๊คน่ะคันอย่างอื่น

คันปากอยากรู้อยากเห็นคันไปหมดเลย